คุณผู้ชมค่ะวันนี้ตำรวจสนโชคชัยนะคะลงพื้นที่ไปที่ซอยลาดพร้าว แปดสิบ
ไปบุกบ้านพักหลังหนึ่ง
ซึ่งบ้านหลังนี้เป็นบ้านของนักเรียนนอก

กัญชาเพียบเลยนะคะแล้วก็ไม่ใช่กัญชาอัดแท่งธรรมดานะ
เขามีการปลูกคือคล้ายกับเป็นห้องแล็บเลย

ถ้าคุณผู้ชมเห็นภาพจะนึกว่าศูนย์การเรียนรู้

คือเขาแบบทำคล้ายห้องแล็บเลยนะ
คือมีแสงเปิดให้กัญชาคือหลอกกัญชาไง

แล้วไอ้แสงไฟเนี่ยคือไปหลอกกัญชาไง

เนี่ยแล้วตำรวจเขาก็ไปถามเจ้าหนุ่มคนนี้เนี่ย

เขาบอกว่าส่วนหนึ่งคือไว้เสพเอง
อีกส่วนหนึ่งแบ่งขายให้เพื่อนกลุ่มนักเรียนนอก
แล้วก็ส่งให้กับนักศึกษาตามมหาวิทยาลัยต่างค่ะ
วันนี้ตำรวจลงไปก็ไปพบต้นกัญชา
พร้อมอุปกรณ์ในการปลูกกัญชาหลายชนิดค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นตู้อบเครื่องวัดอุณหภูมิของกลาง
ต่างเนี่ยนะยึดได้จากนายสมประสงค์แก้วคูณ
ในบ้านพักภายในซอยลาดพร้าวแปดสิบเจ็ดค่ะ
หลังจากที่เขาได้รับแจ้งจากสายลับบอกว่า
บ้านพักหลังนี้มีการลักลอบปลูกกัญชา
จากการสอบปากคำนายสมประสงค์นะ
คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

ตอนสอบปากคำเนี่ยหัวเราะเหมือนคนเมาค้างอะเมากัญชา แล้วก็ไม่ได้ดูสลดเลยนะ ซึ่งเขายอมรับนะว่าของกลางทั้งหมดหมดเนี่ยเป็นของตัวเองแล้วก็ อะไรดูภาพเลยคะ
ปลูกไว้เสพส่วนหนึ่งก็แบ่งขายให้กับกลุ่มเพื่อนๆที่ไปเรียนต่างประเทศด้วยกันแล้วก็ส่วนหนึ่งส่งขายให้กับนักศึกษา

ภายหลังจากการตรวจค้นพบของกลางหลายรายการด้วยกัน

กัญชาแห้งที่กำลังตากสามถาด
กัญชาตากแห้งที่ตากไว้ที่ราวสองราว

วัดอุณหภูมิหนึ่งเครื่องแล้วก็อุปกรณ์การเสพครบเลยค่ะ

พร้อมกับควบคุมตัวนายสมประสงค์
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ